ที่พระรามเก้าฝั่งขาออก
ว่าผู้ชายคนนี้น่าจะตกลงมาจากทางด่วน
แล้วก็มากระแทกพื้นเสียชีวิตอยู่ด้านล่าง

รู้แล้วว่าผู้เสียชีวิตคือใครชื่อว่านายสุนทรอุบลรัฐอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดนครปฐมเสียชีวิตอยู่ข้างทางแบบนี้
ทีนี้ค่ะมีภาพเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนี้แล้วจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีรถสีขาวนะคะจอดอยู่ข้างไหลทางนะคะ
แล้วก็มีรถเนี่ยพุ่งมาชนจังหวะนั้นแหละคาดว่าทำให้คนตกลงไป
จากทางด่วนนี่นะคะปั้งอุ้ยแล้วมันจะเห็นคนกระเด็นตกลงไป
ทีนี้ค่ะจากภาพนี้ก็ทำให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
พันธุ์ตำรวจเอกวิชัยนรงค์ผู้กำกับการสอนอหัวหมากบอกว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้น มันไม่ได้มีการขับรถไล่ล่าจับกลุ่มยาเสพติดอะไร
มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาท
ก่อนเกิดเหตุก็คือรถยนต์สีขาวจอดเสียอยู่บนไหลทาง
บนทางด่วนนะคะค่ะแล้วรถสีดำขับมาชนท้าย
แล้วนายสุนทรกระเด็นตกลงไปเสียชีวิต
แต่ว่าจากการตรวจค้นภายในตัวมียาบ้า สองพัน เมตร
ยาไอซ์ถุงเล็กสองถุงและมีเงินสดจำนวนหนึ่งด้วย
โอ้โห ก็จะเร่งสอบสวนคนเจ็บด้วยนะคะ
เพราะว่าอีกคันนึงก็มีคนเจ็บอยู่ด้วย
แล้วก็ต้องดูว่ามีเรื่องของยาเสพติดอะไรยังไง
ต้องขยายผลต้องตรวจสอบข้อ
มูลหมายจับคดียาเสพติดว่ามีใครเกี่ยวข้องอะไรกันบ้างนะคะ
เพราะว่ามีคนเจ็บสองคนกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงแล้วอะค่ะ
อืม
อันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้นะคะจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนนะคะ
แม้จะจอดรถไว้แล้วเนี่ยสิ่งที่ไม่ควรทำคืออย่าลงจากรถ
ใช่ค่ะ จนกว่าจะมีตำรวจมาโบกมาอะไรพาลงจริงเพราะว่าโอกาสแบบนี้

แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ดูอีกคลิปหนึ่งดีกว่าอันนี้นี่จะว่ายังไงดี
เขาบอกว่าร่างกายเหมือนต้องการแรงปะทะยังไงไม่รู้เป็นมอเตอร์ไซคันนึงค่ะ
ไม่รู้หัวร้อนมาจากไหนขี่ปาดหน้ารถเก่งคันหนึ่ง
แล้วก็เหมือนกับท้าบอกลงมาดิเหมือนอยากจะมีเรื่อง
ฝั่งรถเก๋งเขาเขามีสตินะคะเขาแบบไม่ลงอะไม่ลงดีกว่า
ลงไปมีเรื่องแน่นอนขับไปโรงพักเลย

ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างไป นี่ไม่ต้องถ่ายลงมาหัวกับกูเลย ต่างคนต่างไปไม่มีอะไรต่าง
คนต่างไปต่างคนต่างไป ต่อยกูเปล่า ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างไปลงมาหวดกูเลยดีกว่า โอ้โห นักเลงจริง หนึ่งหนึ่งไป นักเลงจริง นักเลงจริง

มึงลงมามึงชนรถกู ทำไมล่ะครับ เอ้าไปคุยที่สอนอ ไปคุยที่สอนอ

คนในรถเก่งทำถูกนะที่ไม่ลงไปมีเรื่องด้วย

หรือถ้าแบบจะเคลียร์กันเรื่องว่าชนอะไรยังไงไปโรงพัก

วันนี้เขาไปให้ปากคำกับตำรวจที่สพบางปะอิน

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเก้า สิงหาคมช่วง หกโมงเย็น
ไปฟังนายสรุธเขาเล่าหน่อยค่ะว่า
เหตุการณ์ณตอนนั้นเนี่ยมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น
จังหวะนั้นผมยูเทิร์นมาผมต่อท้ายกันมาเป็นคันที่
จังหวะนั้นผมอยู่เลนกลางแล้วยูเทิร์นออกมาอยู่เลนกลางแล้ว
เหมือนมอไซค์มาขวาสุดตรงแล้วมีรถบัตรจอดจะยูเทิร์นอยู่
แล้วเขาหักกลับเข้ามากลางมาเจอรถผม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

ล่าสุดตำรวจกำลังตามตัวผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้นะคะ

ยามาฮ่าสีน้ำเงินทะเบียนหนึ่งกดเจ็ด

ดูจากชุดเนี่ยน่าจะทำงานที่โรงงานในพื้นที่

อย่ามาซ่าท้าทายอะไรกันเลยเนอะ